มาดูกันต่อนะคะกับข่าวข้ามประเทศกันเลยทีเดียวนะคะ
เรียกว่าโดนหางเลขเต็มนะคะ
สำหรับมาริโอแล้วก็น้องใหม่ดาวิกาคุณผู้ชม
ที่เรานำเสนอข่าวไปนะคะบินไปเมืองจีนค่ะ
ภาพที่เขาถึงเมืองจีนแล้วแต่ปรากฏว่า
คุณผู้ชมมันเกิดแบบเอฟเฟคแบบรุนแรงมาก
แล้วก็เป็นข่าวใหญ่ที่เมืองจีนจริงค่ะ
เพราะว่าก่อนที่เขาจะโชว์ค่ะ
เกิดการผิดพลาดเกิดขึ้นนะคะ

เป็นคลิปที่เอาไว้แบบว่าเชิญชวนให้มา
แต่ปรากฏว่าเป็นภาพหญิงสาวคนนี้ค่ะ
หญิงสาวชาวจีนใช้ตะเกียบทานอาหารอิตาลี

ชาวจีนเขามองว่าเป็นการเหยียดเชื้อชาติ

คือประมาณว่าคนจีนทุกคนไม่ได้ใช้ตะเกียบกินทุกอย่างบนโลกใบนี้นะคะ
แล้วก็ท่าทางดูแบบดูแบบไม่ค่อยดีอะนะคะ

กระแสวิภาควิจารณ์ว่าหนักแล้วนะคุณผู้ชมในประเทศจีน
ไปหาสเตฟาโน่นะคะกาปาน่า
ปรากฏว่าเธอตอบกลับแบบเผ็ดร้อน

ด่าเป็นแบบว่าประเทศคอมมินิตอะไรอย่างนี้
ไปหนักมากคุณผู้ชมแล้วด่าไม่หยุดไม่ห่อน

เวทีเนี่ยเห็นบอกว่าวุ่นวายมากนะคะ
เพราะว่านางแบบนายแบบของทางจีนเขาเนี่ยไม่มีใครรับงานนี้เลยค่ะ

จนทำให้งานท้ายที่สุดก็ออกมาแคนเซิล ค่ะ

ชั่วโมงเท่านั้นงานต้องยกเลิกไปเลย
แล้วก็กระทรวงวัฒนธรรมของจีนก็ออกมาแบบแบนดาราดังของจีน
ท้ายที่สุดใหม่กับดาวิกานะคะก็ต้องยอมรับการตัดสินใจนะของทุกฝ่ายค่ะ

แต่ว่าเท่าที่รู้ได้ตังค์แล้วนะคุณผู้ชม
แต่เอาจริงเห็นเขาว่าแบรนด์นี้นะคะ
ตอนเมื่อหกปีที่ผ่านมาคุณผู้ชมไม่ได้มีแค่ปัญหาที่จีนนะ
ฮ่องกงเขาก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้ว
แล้วก็มีการไปประท้วงจากเหตุอะไรรู้ไหมพี่แจ๊

ก็คือมีคนเนี่ยลูกค้าอาจจะไม่ใช่ลูกค้า
แต่เดินไปแล้วเห็นหน้าร้านมันสวยดี
ขอถ่ายเซลฟี่หน่อยเท่านั้นแหละค่ะ
เกิดการวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าทางร้านเราไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปหน้าร้าน

ไม่มีตังค์ซื้อขอแค่ถ่ายรูปตรงนี้ก็ไม่ได้นะคะ
เป็นแบบว่าโอ้โหถ้าแบรนด์คุณมันสูงทรงนักอย่างนี้